คุณผู้ชมคะมีคุณแม่มาร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
ลูกชายอายุเก้าขวบนะคะไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งที่ปราจีนบุรี
ปรากฏว่าเตะฟุตบอลกันไปมาลูกบอลมันก็กระเด็นไปหน้าบ้านพักครู
คุณแม่ก็ไปเก็บลูกฟุตบอลปรากฏว่าสุนัขของบ้านครูเนี่ยวิ่งออกมา
แล้วก็มาขย่ำน้องจนเป็นแผลแบบนี้ค่ะโอ้โหตัวคุณแม่บอกว่าได้คุยกับครูที่อยู่ในบ้านพักนี้แล้วนะคะ
ที่เป็นเจ้าของสุนัขนะคะตอนแรกเนี่ยแม่บอกว่าขอค่าเสียหายห้าพันเพราะว่าลูกเจ็บหนักแบบนี้
แต่ครูบอกว่าจ่ายพันเดียวได้ไหม แม่ก็เลยบอกว่าอ้าวก็ลูกเขาเจ็บหนักแบบนี้แล้วลูกเขาอยู่หน้าบ้าน
ลูกฟุตบอลไปอยู่ที่หน้าบ้านแล้วสุนัขบ้านครูเนี่ยมันวิ่งออกมาแต่ครูบอกว่าไม่ใช่
เด็กเข้าไปในบ้านไปเก็บลูกฟุตบอลถึงในบ้านสุนัขก็เลยกัดบอกแบบนี้
คุณครูบอกอยากจ่ายแค่พันเดียวพอทีนี้เรื่องก็เลยมีสองมุมนะคะ
เรื่องนี้เพจดังเขาโพสต์ทั้งภาพโพสต์ทั้งข้อความเอาไว้
เด็กผู้ชายอายุแค่เก้าขวบค่ะไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนห้าคน
โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็ไปหยิบลูกฟุตบอลที่หน้าบ้านพักครู
แต่หมาที่บ้านพักครูเนี่ยวิ่งออกมากัดจนเป็นแผลอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
แม่ก็เรียกค่าเสียหายเรียกค่าทำขวัญห้าพันบาท
เพราะว่าเด็กถูกกัดในบ้านพักครูไม่ใช่หน้าบ้านพักครู
เราก็เลยส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปเลยนะคะคุณอรพันธ์ขันทองคำนักข่าวของเรา
ไปคุยกับคุณแม่ค่ะคุณแม่รัชดาพรกฎมงคลอายุยี่สิบห้าปี
เป็นคุณแม่ของน้องโชคนามสมมุตินะคะอายุเก้าขวบน้องที่ถูกสุนัขกัดนะคะ
คุณแม่เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเวลาประมาณบ่ายสามโมงได้รับโทรศัพท์จากญาติ
ญาติบอกว่าลูกชายถูกหมากัดแม่ก็เลยรีบไปดูเห็นสภาพลูกแล้ว
แม่บอกว่าน้ำตาไหลเลยรอยเขี้ยวรอยขย่ำเนี่ยเต็มไปหมดนะคะ
ที่แขนที่หัวที่หน้าอกพยาบาลที่ทำแผลให้บอกเลยว่านี่โชคดีนะ
ไม่ถูกกัดที่คออะอืมไม่อย่างนั้นเนี่ยอาการจะหนักกว่านี้เนี่ยค่ะ
เต็มตัวเลยพอทำแผลเสร็จฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า
แล้วก็ให้น้องกลับมารักษาตัวต่อที่บ้านโอ้โห เยอะค่ะ โดนเยอะนะ
ทั่วตัวเลยนะแม่ก็บอกว่าถามลูกชายกับเพื่อนลูกนะ
ว่าเกิดอะไรขึ้น น้องก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย ครับ
ก็เล่นฟุตบอลกันรวมแล้วห้าคนเล่นฟุตบอลในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ใกล้ใกล้บ้านนี่แหละก็ไปหยิบลูกฟุตบอลที่หน้าบ้านพักครู
น้องเองพยายามเรียกหาครูแล้วนะปรากฏว่าครูไม่ออกมา
แต่สิ่งที่ออกมาคือสุนัขของครูวิ่งออกมาจากบ้านแล้วก็มากัดน้อง
น้องเนี่ยล้มฟุบเพื่อนเพื่อนที่เห็นเหตุการณ์เป็นรุ่นพี่ด้วยอะค่ะ
รุ่นพี่ชั้นปหกก็เลยช่วยกันล่อสุนัขไปทางอื่น
บางส่วนก็ช่วยกันพยุงน้องออกมาแล้วก็ไปตามให้คนช่วย
แม่บอกว่าสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าแม่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
ลูกชายของแม่ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็คือคุณครูเจ้าของสุนัขค่ะ
ไม่มาถามไทยไม่มาดูแลอาการบาดเจ็บของเด็กเลย
แล้วก็ปัดความรับผิดชอบด้วยแม่บอกแม่เรียกค่าเสียหายเยียวยาไปห้าพันบาท
แต่ครูบอกว่าให้ได้แค่ค่ารถพันเดียวก็พอเด็กไม่ได้เจ็บอะไรมาก
แล้วครูบอกว่าสุนัขมันอยู่ในบ้านแต่เด็กเนี่ยไปหยิบฟุตบอลในบ้าน
ก็เลยถูกสุนัขกัดนี่ผู้อำนวยการโรงเรียนก็บอกแม่ว่าก็รับเงินไปเถอะ
พันหนึ่งให้จบเรื่องเพราะว่าเด็กเข้าไปในโรงเรียนยามวิการด้วย
ช่วยอะไรไม่ได้มากกว่านี้หรอกเนี่ยค่ะ
หนูบอกขอค่าเยียวยาห้าพันได้ไหมเพราะว่าน้องก็เจ็บเยอะ
เพราะว่าต้องมีค่าใช้จ่ายไปหาหมอแล้วทีนี้เขาก็บอกว่า
เขาให้พันเดียวค่าน้ำมันบอกโหพี่ชีวิตคนกับเด็กห้าพัน
ชีวิตเงินห้าพันกับชีวิตคนไม่คุ้มหรอกพี่
หนูไม่อยากได้หรอกแต่น้องเขาเจ็บเยอะจริงจริง
บอกอย่างงี้ขอค่าเยียวยาหน่อยได้ไหมเขาก็พูดเสียงดังเลยว่า
เด็กเข้ามาในบริเวณบ้านเขาเองแล้วถ้าถ้าเป็นโจรเข้าบริเวณบ้านเขาก็จะเสียเงินให้โจร
เขาพูดอย่างนี้แบบหนูรับไม่ได้เพราะว่าเด็กเขาเอาฟุตบอลพี่
ไม่ได้ไปขโมยของถ้าไปขโมยฟุตบอลคือเขาเอากลับบ้านเลยใช่ไหมพี่
อันนี้คือเขาเตะเสร็จเขาก็เอามาเก็บก็มาคืนกัน
พอบอกว่าเด็กก็เข้ามานอกเวลาราชการอะไรอย่างนี้
บอกว่าเข้ามาเตะฟุตบอลเขาเข้ามาเป็นประจำอยู่แล้วเรื่องเรียนเขาก็เข้ามา
ซึ่งไม่ได้ลูกหนูคนเดียวเข้ามาจะหลายคน

แต่บาดแผลลูกหนูเจ็บเยอะพี่ตามที่ตามภาพอะค่ะ
ไม่รู้เพราะว่าเขาบอกว่าเด็กเข้าไปเอาฟุตบอลบริเวณบ้านเขาอะไรอย่างนี้
แต่บ้านพักมันอยู่ในบริเวณโรงเรียนนะคะ
แต่แม่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักบ่ายสามนะคะ
ก็ไม่ได้เป็นการเข้าไปยามวิการอะไรอะไรแบบนี้
แต่พอบอกเข้าไปยามวิการอย่างนี้หรอ
ใช่นอกเวลาราชการอะไรแบบนี้
อาจจะมองว่าโรงเรียนปิดแล้วแล้วเข้าไปเล่นฟุตบอลกัน
บอลหลุดไปถึงบ้านพักครูถูกหมากัดอย่างนี้หรอ
ทีนี้แม่ก็บอกว่าแม่พาน้องไปแจ้งความแล้วนะคะ ครับ
แล้วก็เปิดแผลของน้องให้ดูเลยค่ะ
ว่าตามตัวน้องเนี่ยมีรอยแบบนี้คุณผู้ชม
รอยเขี้ยวรอยช้ำนี่ผ่านไปสัปดาห์หนึ่งแล้วนะคะ
แต่แม่บอกว่าแผลยังเห็นชัดแบบนี้ต้องพาน้องไปล้างแผลทุกวัน
แล้วก็ต้องฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าตามกำหนด
น้องบอกว่าก็เจ็บแผลน้อยลงแต่ตอนนี้กลัวสุนัขไปเลยอะ
กล้าเดินผ่านไม่กล้าเข้าใกล้กลัวจะถูกกัดอีกอะค่ะ
คือเรื่องนี้มันต้องมีคนรับผิดชอบแหละเพราะว่าเป็นสุนัขมีเจ้าของใช่ไหม
เรื่องจะเขตในบ้านนอกบ้านเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่ง
แต่มันต้องมีคนรับผิดชอบซึ่งแม่ก็ไปแจ้งความก็ถูกต้องแล้ว
ค่ะนะเพราะว่าในเมื่อพูดคุยตกลงเบื้องต้นกันไม่ได้เนี่ย
คือดูจากสภาพของน้องแล้วการเรียกค่ารักษาพยาบาล ห้าพัน บาท
ก็เป็นการเรียกตามสมควร ไม่ใช่ว่าเรียกจนแบบโอ้โหเกินความจริงใช่ไหม
ทีนี้ก็ต้องไปอยู่ที่การดำเนินคดีของตำรวจนะครับ
แต่เพื่อความชัดเจนครับ คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุไปตามหาคุณครูเจ้าของสุนัข
จะได้ถามกันให้รู้ว่าเออตกลงแล้วข้อเท็จจริงในฝั่งของครูเนี่ย
มันเป็นยังไงนะครับก็ไปเจอคุณครูท่านหนึ่งนะฮะ
ที่เป็นคู่กรณีกันคุณครูท่านนี้ชื่อครูพุ่ม
อายุสามสิบหกปีนะครับครูบอกว่าสุนัขตัวที่ไปกัดน้องเนี่ย
ชื่อเจ้าช้างอายุเจ็ดปีเป็นสุนัขพันธ์ไทยหลังอ่าน
โอ้โหเนี่ยตัวเนี้ยฮะมันก็ดุแล้ว มันดูดุเลยนะเนี่ย
โอ้โหเขี้ยวเขี้ยวมาเนี่ยคุณเขียนมาสอนเอ้ยหลังอานเนี่ยนะ
ปกติครูบอกว่าจะล่ามโซ่เอาไว้ยกเว้นเสาร์อาทิตย์
แล้วก็ไม่ได้มีนิสัยดุร้ายอะไรด้วยแต่ว่ามันจะห่วงบ้าน
หวงสิ่งของหากคนแปลกหน้าเข้ามาใกล้จะเห่าแล้วกัด
เด็กนักเรียนที่นี่รู้กันดีว่าหมาดุไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาใกล้บ้านพักครู
แต่ว่าน้องเนี่ยไม่ได้เรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้
ก็เลยเหมือนกับคนแปลกหน้าสำหรับเจ้าช้างอันนี้ครูบอกนะ
วันเกิดเหตุครูบอกว่าครูไม่ได้อยู่ที่บ้านพัก
มารู้เรื่องจากผอโรงเรียนว่าเจ้าช้างไปกัดเด็ก
ทางผอโรงเรียนก็เรียกเด็กที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบถาม
จนทำให้รู้ว่าน้องโชคที่ถูกหมากัดเนี่ยเข้าไปหยิบลูกฟุตบอลที่อยู่ใต้โต๊ะ
ภายในบ้านพักของครูทำให้ถูกหมากัดนะครับ
ก่อนหน้านี้ได้ให้พนักงานขับรถของโรงเรียนไปดูอาการเด็กแล้ว
ก็บอกว่าเด็กไม่ได้เป็นอะไรมาก จึงรู้สึกว่าการที่ผู้ปกครองของเด็ก
เรียกค่าเสียหายห้าพันบาทสูงเกินไปเพราะสุนัขของเธออยู่ในบริเวณบ้านพัก
เด็กแอบเข้ามาในบ้านพักตอนที่ครูไม่อยู่บ้าน สุนัขไม่ได้ไปกัดเด็กในที่สาธารณะ
จึงคิดว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นความผิดของเจ้าของสุนัข
อันนี้มุมของครูนะเด็กเข้ามาในบ้านโดยที่ครูไม่อยู่ในบ้านพัก
อันนี้ไม่ถือว่าเป็นความผิดของเจ้าของสุนัขนะ ค่ะ และเรียกค่าเสียหายห้าพันบาทสูงเกินไป
แต่คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าก็ทำไมไม่ล่ามโซ่สุนัขเอาไว้
ทั้งที่รู้ว่าก็เป็นพันธุ์ที่ก็ดุเหมือนกันอะไรอย่างนี้ไง
แต่ครูเขาบอกว่าก็สุนัขเขาอยู่ในบ้านเขาไง ประมาณอย่างนี้นะครับ
ครูบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยอมรับว่ารู้สึกผิดเหมือนกัน
ที่ไม่ได้ไปดูอาการเด็กในตอนแรกเพราะคิดว่าไม่ได้เจ็บหนัก
แต่ให้พนักงานขับรถไปดูพนักงานขับรถบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก
แต่ตอนนี้พอมาเห็นอาการของเด็กก็รู้สึกเห็นใจนะ
เพราะฉะนั้นที่ว่าทีแรกขอห้าพันแล้วมองว่าสูงเกินไปให้พันเดียวเนี่ย
ตอนนี้เห็นบาดแผลเด็กแล้วเห็นใจเดี๋ยวขอให้เพิ่มอีกเป็นให้ สองพัน บาท อืม
เนี่ยถ้าหมาครูไปกัดบริเวณที่มันเป็นพื้นที่สาธารณะเนอะ
ครูก็ให้อยู่แล้วนะดูแลเรื่องค่าทำขวัญค่ารักษาพยาน
ก็ดูแลเต็มที่ค่ะเพราะเราเป็นคนเลี้ยงสุนัข
เราก็เข้าใจดีแต่ทีนี้มันมันติดตรงนิดนึง
คือมันเข้าไปในบ้านเราโดยที่เราไม่ได้อนุญาต
ตั้งแต่วันเกิดเหตุเนี่ยเราก็เราก็เฉยเพราะว่าคู่กรณีเป็นเด็ก
คือเป็นเด็กนั่นแหละแล้วเราก็เพิ่งมาเห็นแผลเมื่อเมื่อวานนี้เอง
มีคนถ่ายรูปส่งมาให้ดูเพิ่งเห็นเมื่อวานเนี่ย
เพราะมีคนถ่ายรูปส่งมาให้ดูเราก็ว่าเยอะเหมือนกัน
แต่ว่าก็เลยบอกกับทางท่านผู้อำนวยการว่า
แบบนี้หนูจะเพิ่มให้เขาเป็นสองพันบาทแต่ยังไม่ได้คุยกันนะ
จะเพิ่มให้เป็นสองพันบาทแต่ถ้าเอาห้าพันเนี่ยมันใจมันรับไม่ได้
คือคือเข้าไปในบ้านเราเนอะคือมันเป็นหมาอยู่โรงเรียนเนอะ
มันก็ต้องเจอเด็กนักเรียนมากมายเนี่ยไม่มีประวัติเรื่องการกัดเด็กนักเรียน
ก็จะมีกัดคนแปลกหน้าบ้างนะคะแต่ว่ากัดคนแปลกหน้าเนี่ย
ครูก็ต้องดูด้วยว่ากัดตรงไหนครูก็ชดใช้เหมือนกัน
แต่เป็นที่รู้กันในโรงเรียนทั้งคุณครูทั้งเด็กทุกคนเลยว่า
บ้านพักครูเนี่ยเป็นอนาเขตของช้างห้ามเข้าเด็ดขาด
ก็แปลว่าเจ้าช้างก็เคยกัดคนมาแล้วใช่
และบ้านพักครูเป็นอนาเขตของเจ้าช้าง บุคคลภายนอกห้ามเข้าเด็ดขาด
แต่บ้านพักครูก็อยู่ในบริเวณโรงเรียนแล้วเด็กก็เยอะอยู่แล้วในบริเวณโรงเรียนไง
แต่อันนี้เด็กคนนี้ไม่ได้เรียนที่นี่
แล้วก็เข้ามาโดยที่คงไม่รู้ว่าที่เนี่ยตรงนี้เขาห้ามเข้า

แต่ถ้าเจ้าช้างเคยกัดคนมาแล้วอะนะ
ก็ควรจะต้องล่ามโซ่ไว้หน่อยไหมเพราะมันก็กัดคนบ่อยอะไรแบบเนี้ย
เขาบอกว่าอยู่ในบ้านเขาไงใช่ไหมทีนี้มันมีข้อถกเถียงตรงนี้คือเรื่องเงินห้าพันบาท
ทางฝั่งผู้ปกครองเด็กเรียกแต่ครูบอกจะจ่ายพันหนึ่งอะ
แต่เห็นแผลแล้วเป็นหนักแหละจะให้สองพัน
คือมันก็เป็นมุมมองที่มันอันนี้มันต้องมันก็หาอะไรวัดยากนะ
ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลย
ซึ่งครูเนี่ยเจ้าของเจ้าช้างเนี่ยบอกว่าเขาไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกรรมนะ
เขาไม่ใช่ว่าเนี่ยห้าพันบาทไม่จ่ายจะจ่ายแค่สองพัน
หรือว่าก่อนหน้านี้จะจ่ายพันเดียวก็แล้วแต่
ครูพุ่มบอกว่าก่อนหน้านี้เจ้าช้างเนี่ยมันเคยไปกัดชาวบ้านสองคนนะ
อันนี้ไปกัดข้างนอก เธอยังจ่ายค่าชดใช้ร่วมเจ็ดพันบาท
พาไปหาหมอทำแผลจนหายดีดูแลอย่างดี
ยืนยันว่าไม่เคยปัดความรับผิดชอบ
ถ้าเจ้าช้างมันไปกัดคนอื่นโดยที่เธอไม่ได้ดูแล
ไม่เคยมองว่าเงินเรื่องห้าพันบาทเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าอาการของเด็ก
เพียงแต่ว่ากรณีนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนที่ฟังข่าวดูข่าวอยู่เข้าใจและคำนึงถึงความถูกต้องด้วย
เพราะเรื่องนี้ครูพุ่มเจ้าของเจ้าช้างยืนยันว่าเด็กเข้ามาในบ้านพักครู
ที่เป็นเขตห่วงห้าม ถึงแม้ว่าบ้านพักครูจะเป็นที่สาธารณะ
แต่มันก็ไม่ใช่พื้นที่ที่ใครจะเข้าไปโดยภารการก็ได้

แต่เด็กก็บอกว่าเด็กอยู่แค่หน้าบ้าน ไม่ได้เข้าไปในบ้าน
ก็ต้องเรียกเพื่อนเด็กมาถามผมว่าอันนี้ยืนยันชัดเจนที่สุด
เด็กเขาไม่รวมหัวกันโกหกหรอกใช่ไหม
คดีไปถึงตำรวจแล้วเดี๋ยวคงไล่กันได้
ผู้สื่อข่าวของเราก็ถามไปยังเลขาธิการสำนักสภาธนายความเกี่ยวกับเรื่องนี้
ว่าเออตกลงแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าในหลักการเบื้องต้นมันจะยังไงนะครับ
ได้รับคำตอบว่าถ้าจะวัดกันด้วยเรื่องกฎหมายจริง
ว่าใครผิดใครถูกนะมันต้องดูรายละเอียดหลายด้าน
อย่างเช่นบ้านพักครูมีรั้วรอบขอบชิดไหม
หรือกรณีที่ตั้งข้อสังเกตว่าเมื่อครูไม่อยู่บ้าน
ก็ควรจะล่ามโซ่สุนัขเอาไว้ไหมถ้ารู้ว่าสุนัขดุ
เพื่อป้องกันมันออกไปกัดคนอื่น

แต่ถ้าไม่ล่ามโซ่เกิดมันมุดรั้วหรือว่ามันหนีออกไปได้แล้วไปกัดคนอื่นอันนี้ก็ ยุ่งเหมือน กัน ใช่ ใช่เออแล้วรั้วเป็นลักษณะไหนยังไงก็ไม่รู้เนอะมีรั้วหรือ เปล่าก็ไม่รู้อ่า ค่ะใช่ อ่าแต่ถึงตำรวจแล้วคือไล่ไม่ยากหรอกว่าตกลง